แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าก่อนการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
หลายฝ่ายให้ความสนใจแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ
อย่างทางด้านของผู้อบรมหลักสูตรผู้บริหารการสื่อสารมวลชนระดับสูง
ด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือบสสรุ่นที่แปดเนี่ยนะคะสถาบันอิสลา
ล่าสุดเขามีการเปิดเวทีสาธารณะขึ้นมาค่ะ
หัวข้อนี้ก็คือมองเมืองไทยให้ไกลกว่าได้เลือกตั้ง
แล้วก็มีการเชิญนักวิชาการ ห้า ท่านเนี่ยมาเปิดมุมมองหลังการเลือกตั้ง
หลากหลายมิติประชาชนนักศึกษาสนใจเข้าร่วมกิจกรรม

ผู้อบรมหลักสูตรผู้บริหารการสื่อสารมวลชนระดับสูง
ด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือบสสรุ่นที่แปดสถาบันอิสรา
มูลนิธิพัฒนาสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย
จัดงานสัมมนาสาธารณะหัวข้อมองเมืองไทยให้ไกลกว่าได้เลือกตั้ง
คือมีการวิเคราะห์ทิศทางประเทศไทยหลังการเลือกตั้งค่ะ
อาคารปฏิบัติการวิทยุโทรทัศน์บริษัทอสมทจำกัดมหาชน
คืองานนี้มีประชาชนมีนักเรียนมีนักศึกษา
จากหลากหลายสถาบันกว่า สองร้อย คน มาร่วมรับฟังมุมมองและแนวคิด
จาก ห้า วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ก็จะประกอบไปด้วย
ศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์จรัสสุวรรณเวลา
ประธานคณะกรรมการอิสระเพื่อการปฏิรูปการศึกษา
รองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาควิวัฒน์
นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐกิจและการเมือง
ดอกเตอร์วรชาติ ดุลยเสถียรผู้เชี่ยวชาญโซ่อุปทานด้านเกษตร
รองศาสตราจารย์ดรเจตโทนวนิกนักวิชาการด้านกฎหมาย
นางสาวสารีอองสมหวังเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคค่ะ
และศาสตราจารย์ดรอัญชนาณระนอง
ผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพล
คือวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งห้าท่านเนี่ย
ต่างมีความเห็นตรงกันค่ะว่าควรจัดให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุด
เช่นเดียวกับการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำที่พบว่ามีอยู่ในทุกระบบ

นาคตประเทศไทยจะขับเคลื่อนไปในทิศทางใดหลังการเลือกตั้ง
ทั้งเรื่องของการศึกษาเศรษฐกิจสังคมการเมืองหรือแม้แต่เรื่องของเกษตร
ก็เลยจำเป็นต้องมีการปฏิรูปอย่างจริงจังภายในแนวทางที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนด้วย
ศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์จรัสกล่าวนะคะ
เป็นใจความตอนหนึ่งถึงปัญหาของการศึกษาไทย
ว่า มีคุณภาพต่ำมีความเหลื่อมล้ำในระบบการศึกษา
ซึ่งปัญหาเหล่านี้ทำให้เด็กไทยเนี่ยไม่สามารถไปแข่งขันในเวทีโลกได้ด้วยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีความเห็นที่น่าสนใจจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจต โทนวนิก
นักวิชาการด้านกฎหมายที่กล่าวไว้ว่าการจะขับเคลื่อนประเทศได้เนี่ยต้องคิดอะไรใหม่ๆ
สร้างนวัตกรรมใหม่ๆและหากประชาชนอยากเห็นอนาคตของประเทศไทย
อย่าฝากความหวังไว้กับนักการเมือง แต่ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการ
ทุกอย่างเนี่ยจะต้องเริ่มต้นที่ตัวเองด้วยการมีทัศนวิสัยที่ดีก่อนค่ะ